กรณีนักศึกษาสาววัย ยี่สิบ ปีได้ตกลงมาจากชั้น แปด ของหอพักย่านปทุมธานีจนเสียชีวิต
วันนี้เพื่อนที่อยู่ร่วมห้องได้ออกมาเปิดเผยเหตุการณ์ในคืนก่อนวันเกิดเหตุนะครับ
ขณะที่พ่อของผู้ตายไม่เชื่อว่าลูกสาวจะกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย
เชื่อว่าน่าจะเป็นการพลัดตกลงมามากกว่า

เพื่อนหนู เป็นเพื่อนในคณะนั่นแหละแบบเออชวนกินเบียร์เจอกัน มันอยู่นี่แต่ว่าตัวหนูอยู่ประชานิเวศ เพราะว่าอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงที่ไปด้วยกันเมื่อวานยังไม่คือยังไม่ได้กลับกลับมาก็คือประมาณ คือซิงค์ปิดแล้วอะอืม คือหนูก็ขึ้นมานอนแล้วก็บอกไปว่าแบบสอดคีย์การ์ดไว้ใต้ห้อง
นางสาวนันนพัฒน์เหล่าลือเกียรตินักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์
ชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งย่านรังสิต

ที่ได้คุยกับนางสาววิศนีศรีสิริ
หรือโอปอลอายุ ยี่สิบ ปี
เพื่อนรักต่างมหาวิทยาลัยที่สนิทคุ้นเคยกัน
มาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยมศึกษา
ซึ่งพัดตกจากชั้น แปด คอนโดแห่งหนึ่งย่านรังสิต
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

และไม่มีท่าทีว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น

วันเกิดเหตุกลับห้องพักตามปกติ

จึงได้นำคีย์การ์ดไปเสียบไว้ที่ใต้บานประตูห้อง
และแชทไปบอกเพื่อนก่อนเผลอหลับไป
มารู้สึกตัวอีกทีตอนที่เพื่อนเข้ามาภายในห้อง
จากนั้นได้ยินเสียงปิดประตูหลังห้องดังหนึ่งครั้ง
จึงเรียกชื่อโอปอลแล้วรีบลุกขึ้นมาดู
ก็พบว่าเพื่อนตกลงไปอย่างด้านล่างแล้ว
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสพปากครองรังสิต

แพทย์และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
รุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
โดยศพของน้องโอปอลได้ถูกส่งชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดสระบุรี
นายนันทวัฒน์ศรีสิริพ่อของผู้ตายได้เปิดใจว่า
ส่วนตัวไม่เชื่อว่าลูกสาวจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดตึก

เนื่องจากมีอาการมืนเมาจากฤทธิสุรา
โดยได้คุยกับหมอที่ผ่าชนะสูตรศพบอกว่า

น่าจะเกิดจากการหงายตกลงมา
เพราะถ้าหากเป็นการตั้งใจกระโดด
ขาน่าจะหักใบหน้าหรือกระโหลกน่าจะมีบาดแผล
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอผลสรุปจากตำรวจอีกครั้ง
ส่วนเรื่องราวปัญหาทะเลาะกับครอบครัวก็ยอมรับว่ามีบ้าง
แต่คงไม่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ลูกสาวฆ่าตัวตายได้
สาเหตุก็น่าจะ สิ่งที่พ่อคิดคือ พัดตกจากระเบียง
อาจจะด้วยความมืนเมาหรือเปล่า
แต่เราก็ต้องรอผลจากตำรวจอีกทีเนาะให้เขาชี้ชัด
เพราะว่าเท่าที่พ่อได้คุยกับหมอที่เขาผ่าศพเนี่ย

พอไหลลงเสร็จ แขนเนี่ยหักหลังหัก

อาจจะว่าเขามีเรื่องปัญหาครอบครัวจนถึงขั้น
ขนาดทำให้เขาฆ่าตัวตายคงเป็นไปไม่ได้
คนฆ่าตัวตายจะโดดลงจริง
หนึ่งถ้าหน้าไม่ลงหรือว่าขาไม่ลง
อันนี้ขามันไม่หักหน้ามันไม่เละ
คือผมเหมือนกับว่าเขาพัดตกจากระเบียง
เหมือนเขาขึ้นไปนั่งขาข้างนึงอีกขาข้างนึง
มืออาจจะจับอยู่แล้วก็หงายหลังลงไป
สำหรับงานสวดอภิษฐรรมศพน้องโอปอล
จัดขึ้นทั้งหมดสามคืนที่วัดแก่นขนุนอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
โดยจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจได้เข้าเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุ
พร้อมสอบปากคำพยานแวดล้อมแล้ว
โดยเตรียมเรียกพ่อแม่และเพื่อนผู้ตาย

เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน